ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะพ่อเลี้ยงเดี่ยวท่านหนึ่งมีลูกสาวที่แบบอายุห้าขวบอยู่อนุบาลสอง
ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว อยากหาเงินอยากจะหาเงินมาเลี้ยงดูลูกนะคะครับ
สุดท้ายหาเงินทางลัดด้วยการขโมย อ่า ขโมยไอ้ตัวเหมือนกับน็อต
ขโมยอุปกรณ์ส่วนต่อที่เป็นตัวต่อของท่อส่งน้ำของการปลาปลา
และขโมยไปขาย ไม่ได้ทำครั้งเดียว
ตอนแรกทำคนเดียวครั้งแรกทำคนเดียวแต่ต่อมาอุ้ยเป็นกระบวนการเลยนะคะ
เดี๋ยวชมพู่ไล่เลี่ยงให้ฟังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บุรีรำค่ะคุณผู้ชม
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวท่านนี้วัย ยี่สิบแปด ปี
เขาถูกตำรวจสพสตึกบุรีรำตามรวบตัวเอาไว้ได้
พร้อมกับเพื่อน สองถึงสาม คนนะคะ
ก่อเหตุขโมยท่อน้ำแล้วก็ไอ้ตัวน็อตข้อต่อของท่อปลาปลา
ที่ใช้ในการส่งน้ำนี่แหละของกรมชลประธาน
พร้อมกับยึดของกลางไว้เพียบเลยและนี่คือนาทีที่
คุณผู้ชมลูกสาววัยห้าขวบ
พอรู้ว่าคุณพ่อโดนจับโดนตำรวจจับลูกสาวกอดขา
แทบจะร่ำไห้ไม่ห่างจากตัวคุณพ่อในโรงพัก
แล้วใครจะดูแลหนูล่ะประมาณนี้นะ
หาเงินทางรัฐนะคะสุดท้ายก็ต้องเข้าคุกเข้าตารางแบบนี้
ทีนี้ทางด้านของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวท่านนี้ค่ะ
วัยยี่สิบแปดปีก็เจ้าตัวสารภาพเลย
บอกว่าคุณตำรวจผมก่อเหตุจริงก่อเหตุแล้วก็นำไอ้ตัวน็อตที่ถอดออกมาได้
ไม่กี่ตัวเนี่ยไปขายได้ตอนแรกขายได้สี่สิบบาท
ถอดไปทั้งหมดเนี่ยสิบสองจุดชาวบ้านเดือดร้อนพอสมควรนะคะ
ตอนแรกก่อเหตุคนเดียวทีนี้ต่อมาก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง
เล่าให้เพื่อน สองถึงสาม คนฟังอะค่ะ
ครั้งต่อมาเนี่ยเพื่อนก็เลยบอกว่าอะเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเพื่อนไปลงมือก่อเหตุเอง
แล้วก็ให้คุณพ่อวัยยี่สิบแปดปีหรือว่านายเบียร์คนนี้เป็นคนเอาไปขาย
เดี๋ยวเพื่อนจะลงมือไปขโมยในแต่ละจุดเดี๋ยวจะไปถอดเอง
แล้วก็ให้เจ้าตัวคือนายเบียร์เอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาแบ่งกันนะคะ
ซึ่งในแต่ละครั้งที่มีการนำตัวท่อต่างๆไปขายตัวอุปกรณ์ข้อต่อน็อตต่างๆไปขายเนี่ย
ก็จะได้เงินสักประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ในแต่ละครั้งนายเบียร์ผู้ต้องหาก็จะได้ค่าจ้างในการนำน็อตไปขายสองร้อยบาท
ทีนี้สาเหตุที่เจ้าตัวก่อเหตุแบบนี้ค่ะยอมรับว่าตกงาน
แล้วก็อยากจะหาเงินเลี้ยงลูกแต่หาเงินทางลัดนะคะ

เอาไปชั่งกิโลขาย ได้ได้เท่าไหร่ ได้สี่สิบ
บาทครับ เจ็ดตัวครับ ครับ ครับ เออน็อตกี่ตัว คือคือคือถอดน็อตออกก่อนคือครั้งแรกเลย อืมแล้วแล้วต่อมานะครับ ต่อมาก็พูดให้น้องมันฟังน้องมันก็พาไปถอด เนี่ยครับ อืมคือไปบอก ไปบอกทีมงานใช่ไหม
มันก็แบ่งให้ผมร้อยหนึ่งเนี่ย
พี่พี่เอาเงินไปทำอะไร ก็เอาใช้จ่ายครอบครัวไปให้ลูก

หัวอกลูกสาววัยห้าขวบหน่อยนะคะ

ได้ระบุว่าอุปกรณ์ตัวท่อส่งน้ำทั้งหมด

ทีนี้กรมชลประธานก็มีการมอบให้กับทางอบตเป็นผู้ดูแล

เพราะว่าบางปีเนี่ยน้ำก็แห้งไม่ค่อยมีนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยพอตรวจสอบดู
พอทราบว่ามันมีการก่อเหตุลักษณะแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไล่เลียงตรวจสอบดู
ปรากฏว่าเจอท่อประปาเนี่ยถูกงัดไปทั้งหมด สิบสอง จุด
มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะเข้าไปก่อเหตุ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม
คือสามวันติดเลยอะไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นก็มีการนำตัวนายเบียร์เนี่ยค่ะพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้แหละ
ไปแจ้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ